บอกว่าเข้ามาตรวจสอบหน่อย

คือแก้ผ้าล่อนจ้อนเลยนะ
เดินอยู่ที่เกาะกลางตรงถนนแบบนี้
กลัวเป็นห่วงความไม่ปลอดภัยของเขา
และความไม่ปลอดภัยของคนที่ใช้รถใช้ถนนทุกคนด้วยนะครับ
แล้วก็นี่แหละฮะได้รับการร้องเรียนจาก
นายพรชัยประสานทองอายุ ยี่สิบห้า ปี
เขามีอาชีพขับรถจักรยานยนต์รับจ้างวินห้างเซียรังสิตนะฮะ
ว่ามีคนไม่สมประกอบเดินอยู่กลางถนน
ริมทางด่วนขาเข้าถนนผลโยธิน
ก่อนถึงห้างสรรพสินค้าเซียรังสิต
แล้วตรงนั้นรถก็ผ่านไปผ่านมาขับเร็วเหมือนกันนะครับ
แล้วตรงนั้นเนี่ยโอ้โหคนเยอะด้วย
ทุกคนก็ต้องเห็นผู้ชายคนนี้ล่อนจ้อนอยู่กลางถนนแบบนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ
โดยนายพรชัยซึ่งเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้าง
ก็เปิดเผยกับเราบอกว่าช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้
หลังจากกลับจากส่งผู้โดยสารและกำลังจะกลับเข้าวินที่ห้างเซียรังสิต
ก็เจอผู้ชายคนดังกล่าวลักษณะเปลือยกาย
เดินอยู่ตรงกลางถนนแบบนั้นเลยนะฮะ
ซึ่งก็สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้พบเห็น
แล้วก็ผู้ที่ขับขี่ยวดยานบนท้องถนนด้วย
คุณพรชัยบอกเพิ่มเติมนะครับว่าอยากจะเตือนภัย
ผู้ที่ต้องใช้เส้นทางดังกล่าวให้เพิ่มความระมัดระวังด้วยนะฮะ

อยู่จะกระโดดลงมาตรงกลางถนนเมื่อไหร่นะฮะ
และก็สำหรับผู้หญิงต้องระวังนะครับ
ฝั่งตรงข้ามตรงจุดที่ผู้ชายคนนี้เดินอยู่
ก็เป็นมหาวิทยาลัยที่มีนักศึกษามาใช้สะพานลอยบริเวณแถวนี้เป็นประจำ
ขณะที่ประชาชนที่อยู่ระแวกนี้
แล้วก็คนที่มาต่อรถต่อรา
ขึ้นรถเมย์ตรงป้ายแถวนี้รถตู้อะไรอย่างนี้จะเยอะนะคุณนะ
ก็บอกว่าพบเห็นผู้ชายคนนี้เป็นประจำเลย
แก้ผ้าล่อนจ้อนมาเดินอยู่แบบนี้เป็นประจำเลย
ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพาผู้ชายคนนี้
เข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาต่อไปนะครับ
ออกมาแก้ผ้าก็อยู่เกาะกลาง